เอาล่ะคุณผู้ชมคะในช่วงของชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์
ถวายบังคมลาเรายังมีบรรยากาศ
ในการจัดเตรียมพื้นที่ต่างนะคะ
เพื่อที่จะให้เห็นบรรยากาศของประชาชน
ที่จะไปชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หกนะคะ
ตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ที่จะมุ่งหน้าเข้าถนนราชดำเนินมีประชาชนทยอยเดินทางมาแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณนัทธพรเทาตะกู
รายงานสดมาจากพื้นที่เชิญค่ะ
จุดที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
คือบริเวณเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ
ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะจะเป็นบริเวณถนนพระสุเมนนะคะ
ซึ่งจะเป็นถนนอีกหนึ่งเส้นค่ะที่ขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ขบวนที่หกนั้นจะเคลื่อนผ่าน
เพื่ออัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารของในหลวงราชการที่เก้า
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะการจราจรโดยรอบพื้นที่แห่งนี้ค่ะ
ก็ยังคงเปิดตามปกติค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีประชาชนค่ะ
ที่เริ่มทยอยเดินทางผ่านสะพานผ่านฟ้า
เพื่อมุ่งหน้าจับจองพื้นที่รับชม
ตามเส้นทางที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศจะเคลื่อนผ่านค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
มุ่งหน้าเข้าถนนราชดำเนิน
เพื่อรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

ที่จะเคลื่อนจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ไปยังวัดราชบพิษและวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ
อย่างเช่นชาวจังหวัดนครสวรรค์สองคนนี้ค่ะ
ที่บอกว่านั่งรถตู้มาจากบ้านตั้งแต่ตี๒
เพื่อที่จะมารอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในวันนี้
ความตั้งใจนะคะที่ต้องการจะมาแสดงออกถึงความอาลัยและความจงรักภักดีค่ะ
ก็รู้สึกปลื้มปลื้มปิติอะค่ะ ก็อยากมาทำให้ท่านเห็นว่าเราเป็นส่วนเล็กน้อยที่มาแบบ
เป็นพลังว่าทุกคนรักพ่อหลวงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จะปิดการจราจรระดับสองในยี่สิบเจ็ดเส้นทางนะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาไปจนจบงานพระราชพิธีค่ะ
ซึ่งรวมถึงเส้นทางตั้งแต่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ามาถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะ
เพราะต้องใช้เส้นทางถนนอัศดางถนนกรยานมัยตรี
ถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินนอก
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระสุเมนเพื่อไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
เจ้าหน้าที่จึงขอให้ประชาชนค่ะหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว
โดยใช้สะพานพระพุทธยอดฟ้าและสะพานพระปกเก้าแทน
ซึ่งหลังริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หกผ่านนะคะ
ก็จะเริ่มทยอยค่ะเปิดการจราจรตามปกติ
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะคะสำหรับประชาชนที่ยังคงต้องการเดินทางมา
เพื่อรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะคะ
ว่าการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะนั้นน่าจะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็แนะนำให้ประชาชนเผื่อเวลาสำหรับการเดินทาง
ก่อนที่จะมีการปิดเส้นทาง ยี่สิบเจ็ด เส้นในเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ค่ะ
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ